ทางด้านของกรมศิลปากรเตรียมจัดแสดงนาฏศิลป์รวมทั้งดนตรี
ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤศจิกายนนี้
เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
เปิดเผยว่าทางสำนักการสังคีตได้คัดเลือกการแสดงโขน ละครที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รวมไปถึงบทเพลงพระราชนิพลมาบันเลงขับร้องด้วยวงดนตรี
และเป็นวงดนตรีไทยและดนตรีสากลนะครับ
เพื่อเผยแพร่พระปีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพ
ตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่องานด้านนาตสินนาตดุริยางคศิลป์
ซึ่งการแสดงจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง และ สอง ของเดือน
ไปจนถึงสิ้นปีนะครับคือในเวลา สิบสี่นาฬิกาที่โรงละครแห่งชาติ
สำหรับการแสดงประกอบไปด้วยการแสดงละครเรื่องพระมหาชนกพระราชนิพล
ที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพทางภาษาไทย วรรณศิลป์และจิตรศิลป์นะครับและวิจิตรศิลป์
เนื้อหามุ่งสอนไปให้อย่างลึกถึงความเพียรวิริยะอุตสาหะ
เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน
กำหนดการจัดแสดงจำนวน หก ครั้งเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า สิบเก้า ยี่สิบหก ของเดือนกุมภาพันธ์
และวันที่ ห้า สิบสอง และ สิบเก้า ของเดือนมีนาคมนะครับ
ขณะที่ในเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมจะเป็นการแสดงบันเลงเพลงพระราชนิพล
บันเลงเพลงดนตรีไทย
เดือนสิงหาคมถึงตุลาคมนั้นเป็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนมหาธรรมิกราชา
โดยจะจัดแสดงจำนวน หก ครั้งทั้งหมด เก้า ตอนครับ
สำหรับผู้สนใจชมการแสดงก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
และสำรองที่นั่งได้ที่สำนักการสังฆีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมครับ